เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตอนดึกค่ะจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
เจอผู้ชายกำลังข้ามถนนรถคันนั้นน่ะติดกล้องหน้ารถอยู่นะเขาก็จอดให้แต่คัน ครับ
ข้างที่เป็นบีเอ็มมาชนผู้ชายที่กำลังข้ามถนน
เหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่ม
ที่คุณผู้ชมเห็นว่าอุ๊ยอะไรถ่ายภาพจากมุม

ตรงนี้เป็นฝั่งตรงข้ามถนนเอกชัยซอยเจ็ดสิบหกค่ะ
ซึ่งอยู่ที่แถวบางบอนนะคะ
ตำรวจที่สพบางขุนเทียนก็ไปตรวจสอบ

คือนายบุญศรีภูน้ำดีอายุห้าสิบสองปี

คือโดนชนแล้วหัวเป็นแผลชะกันเป็นแผลใหญ่เลย
มือข้างขวาก็เป็นแผลถลอกค่ะ

สัมภาระของนายบุญศรีผู้ตายหล่นกระจัดกระจายอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ

พลเมืองดีคือนายวิรัติเจริญจรัสเลิศค่ะ
อายุหกสิบปีเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าผมน่ะขับรถไปจะไปทำธุระกับลูกสาว
จังหวะนั้นผมกำลังจะกลับบ้านก็ขับมาตามถนนเอกชัยขาออกอะค่ะ
พอมาถึงจุดตรงนี้มันมืดมันไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
คุณผู้ชมที่เห็นสว่างเนี่ยคือแสงสว่างจากไซเรนแล้วก็กล้องของนักข่าวทั้งนั้นเลยนะ
ทีนี้ตัวของคุณวิรัตเนี่ยเขาบอกว่าเห็นแล้วแหละเหมือนกับมีคนกำลังจะข้ามถนนมันเห็นแบบไกลๆลางๆอะค่ะ
แล้วมาถึงเนี่ยนะปรากฏว่าเขาไม่ได้เบรกอะไรเลย
มาแบบเร็วด้วยแล้วก็พุ่งชนผู้ตายไปเลยค่ะที่อยู่ตรงเลนที่สอง
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยกระเด็นไปตกตรงเลนขวาสุดแล้วหลังจากนั้นก็มีรถของคนอื่นอีกสองคันมาทับ
รถของคุณวิรัตเนี่ยเขาบอกว่าผมมารู้แหละว่ารถผมมีกล้องหน้ารถแล้วกล้องหน้ารถผมก็ชัด
ต้องจับทะเบียนได้แน่นอนผมตัดสินใจขับตามค่ะตามไปเลย
แต่ทีนี้ พอขับตามไปถึงจังหวะที่คิดว่าน่าจะจับทะเบียนได้แล้วเนี่ย
ทีนี้ตอนนั้นจังหวะนั้นคุณวิรัติก็คิดว่ายังไงในกล้องเนี่ยมันต้องจับภาพได้แน่ๆ
เขาก็เลยตัดสินใจวนกลับมาในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เอาหลักฐานนี้มอบให้กับตำรวจ
ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี่เห็นไหมคะภาพค่อนข้างชัดเลยนะคะทะเบียนสองขอไข่ยอยักษ์สองสามเจ็ดแปดเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานคร ครับ
จะไปนอนแถวแถวป้ายรถเมย์แล้วก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งซึ่งหลังจากนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะประสานฝ่ายสืบค่ะให้มีการตรวจสอบแล้วหาเบาะแส